ที่กำลังแฮปปี้มีความสุขกับอากาศหนาวของเช้า
วันนี้อยู่คุณผู้ชมมันอยู่กับเราไม่นาน
เดี๋ยวกุมภาพันธ์ อุณหภูมิจะดีดขึ้น เจ็ด องศาเลยนะ
ส่วนเรื่องตอนนี้ที่มีมิจฉาชีพอีกรูปแบบหนึ่ง
โทรมาบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่กรมสรรพากรต้องระวัง
นี่แหละมิจฉาชีพอีกรูปแบบติดตามในเช้านี้ต้องรู้
เอาเรื่องอากาศก่อนครับเพจพยากรอากาศประเทศไทย
เตือนเรื่องอากาศช่วงปลายเดือนมกราคมก็คือนี่แหละช่วงนี้แหละ
และต้นเดือนหน้ากุมภาพันธ์จากอากาศหนาวเย็น
เดี๋ยวอุณหภูมิจะสูงขึ้นถึงเจ็ดองศาเซลเซียสครับ
วันนี้ในสามสิบเอ็ดมกราคมจะหนาวเป็นวันสุดท้ายแล้ว
หลังจากนั้นหนึ่งกุมภาพันธ์เป็นต้นไป
อุณหภูมิจะเริ่มสูงขึ้นสูงขึ้นวันละ หนึ่งถึงสอง องศาครับ
กรมอุตุพยากรว่าช่วงวันที่ หนึ่งถึงห้า กุมภาพันธ์
ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงที่ปกคลุมประเทศไทย
จะอ่อนกำลังลงครับทำให้ไทยตอนบนมีอุณหภูมิสูงขึ้น สามถึงแปด องศา
แต่ยังมีอากาศเย็นถึงหนาวในภาคเหนือและภาคอีสานครับ
แต่ภาคกลางกรุงเทพและปริมณฑลจะเหลือแค่อากาศเย็นตอนเช้าเท่านั้นเองครับ
คุณผู้ชมมาและช่วง สองถึงห้า กุมภาพันธ์
อาจจะมีฝนตกฟ้าขนองในบางพื้นที่ได้ด้วยนะครับ
และช่วงนี้เป็นช่วงการยื่นแบบภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งผู้มีเงินได้สามารถยื่นแบบผ่านเว็บไซต์ของกรมสรรพากรได้
แต่ทำให้มีมิจฉาชีพครับที่เขาไปแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่
โทรหลอกลวงผู้เสียภาษีในกรณีต่าง
ทางกรมสรรพากรเนี่ยแนะนำเลยนะอย่าไปหลงกลมิจฉาชีพพวกนี้
กรมสรรพากรไม่มีนโยบายติดต่อผู้เสียภาษี
ไม่มีให้กดลิงก์หรือว่าติดตั้งโปรแกรมใด
ไม่มีให้กด pop-up ปลอมนะครับบนเว็บไซต์แล้วก็ไม่กดลิงก์ส่งต่อในไลน์ด้วย
แล้วก็อย่าไปกรอกข้อมูลส่วนตัวใส่ลิงก์หรือว่าแอปพลิเคชันปลอมนะครับ
เขามีสายด่วนกรมสรรพากร หนึ่งหนึ่งหกหนึ่ง โทรไปได้นะครับ

จะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่กุมภาพันธ์นี้ไปจนถึงกันยายน
ผู้จะใช้สิทธิ์ต้องอายุสิบแปดปีขึ้นไป
กดจองห้องพักล่วงหน้าก่อนเดินทางเจ็ดวันครับ
ใครที่ไม่เคยได้สิทธิ์มาก่อนก็ต้องลงทะเบียนและยืนยันตัวตน
รับสิทธิ์ห้าสิทธิ์ส่วนคนที่เคยใช้สิทธิ์แล้ว
ก็แค่กดให้ความยินยอมในระบบได้เลยครับ
และต้องติดตั้งแอปพลิเคชันเป่าตังไว้ด้วย
เฟสห้าเนี่ยมีสิทธิ์ห้องพัก ห้าแสนหกหมื่น สิทธิ์ครับ
มีรัฐสนับสนุนร้อยละสี่สิบแต่จะไม่เกิน สามพัน บาทต่อห้องต่อคืน